นายกขยันสุดๆอะ นะครับ ค่ะ
โอ้โหคือจะทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
แล้วเมื่อวานนี้นะพอเสร็จพิธีแล้ว
ไปประชุมต่อนะ โอ้โหเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ใช่
มีบรรยากาศให้ติดตามด้วยแต่ต้องถามคุณผู้ชมก่อน
ได้ยังศูนย์หก หาซื้อกันได้หรือเปล่า อะไร

เมื่อวานเลขทะเบียนรถ

ใช่ค่ะไม่ได้ใช้แบบรถกันกระสุนนะ
แต่ว่าอันนี้คือเป็นเงินส่วนตัวในการซื้อมา
แล้วรุ่นนี้ดูสิเมื่อวานนักข่าวไปถ่ายป้ายทะเบียนมา ครับ

แล้วรถรุ่นนี้จริงเขาเพิ่งเปิดตัวไปต้นเดือนกันยานะ

ราคาโอ้โห เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
อีกนิดนึงแปดล้านแล้วล่ะ ถูกต้องแล้ว
ส่องเข้าไปในรถอะคือมันเป็นประเด็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
คือช่างภาพหนังสือพิมพ์ของเราอะก็ไปถ่ายเนี่ยมี ครับ

ด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตก็เป็นพระประธานองค์ใหญ่ของวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ

นาคนใกล้ชิดของคุณเศรษฐาเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรถยนต์เนี่ยจริงๆเป็นของคนขับรถประจำตัวนำมาบูชาไว้คือเดิมทีมันอยู่ในรถคันเก่าใช่ไหม ก็นำมาบูชาเอาไว้ในรถคันใหม่แล้วที่ออกรถป้ายแดงเนี่ยคนจับจ้องกันรู้ป้ายทะเบียนใช่ไหมเอาก็ไปหาซื้อกันใหญ่เลยอะเครับ ลข ศูนย์หกหกศูนย์อุ้ยอย่างในแอป แอปที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าหมดเกลี้ยงแล้วนะ แล้วหลังจากที่เสร็จงานที่ทำเนียบ อืม ครับ
แล้วคุณเศรษฐาก็กลับมาประชุมสสที่พรรคไง แล้วจังหวะเนี้ยเจอกับนักข่าวอู้นักข่าวก็ต้องถามสิเรื่องรถยนต์ประจำตำแหน่งอะคุณเศรษฐายิ้มไม่หุบเลยบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าลูกสาวคนเล็กอะเป็นคนสั่งจองไว้ให้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว จังหวะที่ได้รถมามันตรงเลย ตรงกับการทำหน้าที่นายกพอดีไม่ได้มี

เพราะว่ารอบล่าสุดก็ตัวเลขที่ท่านนายกไปอืมซื้อลัตเตอรี่มาครับ
ก็เข้าเป้าด้วยนะ คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของรถ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรห้องโดยสารเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง โอ้
ระบบการปฏิบัติการอะไรต่างเป็นยังไง คุณผู้ชมดูข่าวของเรา
รู้สึกเหมือนไปนั่งอยู่ในรถคันนั้นเลยอะ รถตู้จะสี่ที่นั่ง

ยังไม่พอได้แค่หูช้าง